พี อาร์ นะวันนี้ผมก็ขอบอกกันเขาคือที่รักของผมครับ แต่ย่าเป็นแฟนคลับ number one ของ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เช่นเคยอยู่กับเราสองสาวค่ะพี่แจ๊กกะรีนและดิฉันเชอรี่

คอนเสิร์ตรอบสุดท้ายแล้วจะพูดอะไรก็พูดได้
ส่วนยายาบอกว่ายายาก็เป็นแฟนของพี่ณเดชน์

ใช่คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกว่าดราม่าทั้งหมดที่บอกว่าเซ็กซี่เกินไปยั่วยวนเกินไปหรือเปล่า
อยากจะบอกว่าจริงแล้วคอนเสิร์ตนี้มันมีหลากหลาย

ใช่เมื่อวานก็จัดหนักอีกเช่นเคยนะคะ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งอันนี้ก็น่ารักนะคุณผู้ชมรวมไปถึงช็อตที่ปั๊วมาก
จริงเหรอ พี่แจ๊ค คือกางเกงขาดเหรอหรือว่ายังไงคือ จริงจริง กางเกงขาด
เพราะว่ามันด้วยความฟิตมากจริงนี่ดูมันจะมีลูกโม่ตอนที่แบบว่าหงายหน้ามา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

แบบ เซ็กซี่เนาะ ไป ดูกันเลยดีกว่าค่ะ น่ารักขนาดไหนณเดชน์ยายาจัด

นิ่งในความสัมพันธ์ของทั้งคู่หรือเปล่าคะ?
แหมคนทั้งประเทศไทยก็น่าจะเชียร์คู่นี้

เราเองก็เชียร์น้องกันทั้งคู่เลย
วันนี้น้องยายาออกงานอีเวนต์กับหมากปริน
ก็คงจะได้มาตอบคำถามเรื่องนี้แหละค่ะ